ค่ายแกรมมี่โกลด์ส่งเข้าประกวดนั่นเองคุณผู้ชมค่ะก็ถือเป็นอีก
ศิลปินนะคะมากความสามารถอีกหนึ่งคนนะสำหรับนักร้องลูกทุ่งหนุ่มหน้าหล่อขวัญใจแม่ยกค่ะ
น้องอิสอิสรพงศ์ดอกยอจากค่ายแกมมิโกนั่นเองนะคะ
ปัจจุบันค่ะเจ้าตัวเนี่ยรับราชการอยู่ในตำแหน่งคีตศิลปินค่ะวงดุริยางค์สากลสำนักงานคีสำนักการสังคีตค่ะ
กรมศิลปากรนะคะซึ่งน้องค่ะก็สมัครแล้วก็สอบตามขั้นตอนนะคะ
จนได้มาเป็นข้าราชการตามที่ทราบกันเก่งมากเลยสุดยอดนะ
ข้าราชการเนี่ยถือว่าเป็นความภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่เหมือนกันเนาะ
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องอิสนะได้มาเปิดใจเล่าชีวิตการรับราชการตลอดห้าปี
ในชีวิตของตัวเองแล้วก็ครอบครัวบอกอีกด้วยนะคะว่าในชีวิตค่ะ
ไม่คิดว่าจะได้เป็นข้าราชการแต่เมื่อได้โอกาสแล้วค่ะ
ก็ขอทำให้เต็มที่ที่สุดก็แล้วกันส่วนหลายหลายคนค่ะบอกว่า
ตำแหน่งคีตศิลปินเนี่ยของน้องเนี่ยมีหน้าที่อะไรน้องทำอะไรบ้าง
อิดค่ะบอกว่าก็มีหน้าที่เป็นนักร้องนำในวงดุริยางสากลค่ะ
แต่ที่แน่นะเขาไม่ได้มีแค่วงดุริยางสากลนะคะ
ยังมีกลุ่มดุรยางไทยด้วยมีกลุ่มนาตสินหลายแขนงเลยคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ทำหน้าที่สืบสารแล้วก็เผยแพร่วัฒนธรรมของไทยนั่นเอง
น่าชื่นชมนะคะถ้าใครมีความสามารถเนี่ย
ก็น่าจะไปรับตำแหน่งรับทำงานในหน่วยนี้เหมือนกันนะ
น้องเนี่ยพาทีมข่าวของเราค่ะไปดูการทำงานต่างๆ
รวมถึงห้องซ้อมดนตรีของน้องด้วยซึ่งจริงๆ
ถ้าวันไหนเนี่ยมีซ้อมแบบเต็มวงนะในห้องนี้ค่ะ
ก็จะเต็มไปด้วยนักร้องนักดนตรีค่ะแบบเต็มวงเลย
เรานะขอไปฟังเสียงน้องอิดกันนิดหนึ่งกันละกันนะคะ
เอาจริงๆเลยอิดตั้งแต่เด็กไม่เคยมีความคิดว่า
ในชีวิตจะต้องมารับราชการ แต่ว่าครอบครัวของอิฐก็เป็นครอบครัวราชการ
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็รับราชการครูเหมือนกัน
จริงแล้วการเข้ามาได้เป็นข้าราชการเนี่ย
ก็น่าจะเป็นความภูมิใจในชีวิตอีกอย่างหนึ่ง
แล้วก็เป็นความภูมิใจของครอบครัวด้วย
ตอนนี้ทำงานเข้ามาปีที่ห้าแล้วครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในตำแหน่งคีตศิลปินชำนาญงานครับ
ก็จะมีหน้าที่เป็นนักร้องของวงดุริยางค์สากลกรมศิลปากรครับ
ให้ความภูมิใจครับกับการเป็นข้าราชการ
แล้วก็ ได้รับใช้ แผ่นดินในในวาระต่างๆที่ที่ได้มีโอกาสได้ทำครับ
ไม่ว่าจะเป็น งานพระราชพิธีหรือว่างานสำคัญต่างๆของประเทศครับ
แล้วก็ได้ไปเป็นส่วนเกี่ยวข้องในในในเรื่องนั้นด้วยครับ โอ้ดีจังเลยนะ ใช้ความสามารถของตัวเองนะคะ มารับใช้ประเทศ